คุณผู้ชมมาดูครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่า

เราเห็นกิจกรรมของคู่นี้ตลอดเลยนะ

โดยเฉพาะความแสบสันของลูกชาย
ทีมข่าวของบันเทิงไทยรัฐเราค่ะก็ไปเจอน้องเขานะ

คือบีน่าบุ๊กลินเนี่ยเขาไปเชียร์คุณพ่อร้องเพลง
แล้วตอนที่น้องนัทบันเทิงไทยรัฐเนี่ยที่ยื่นไมค์สัมภาษณ์อยู่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นงูเหลือมงูหลามเนี่ยเสื้อเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้น้องนัทบันเทิงค่ะก็ยื่นไมค์สัมภาษณ์ด้วยความรู้สึกนะคะ
ความเขารู้สึกว่าบุ๊กลินร้องเพลงเป็นยังไงบ้างลอง
แต่บุ๊กลินเขาไม่ได้บอกอะไรนะบอกว่าอะไรป่ะ

ซึ่งเราก็รู้แหละว่าพี่บุ๊กลินเขาร้องเพลงนะคะ
มัวแต่โฟกัสอยากเจอพี่สไปร์ในงานของตัวเองนั่นแหละ
เราก็ไปชมช็อตนี้กันนิดนึงละกัน

ว่าไงเหรอ หนูอยากให้ Daddy มี wonderful show แล้วก็หนูมาเชียร์ Daddy และหนูชอบเต้นเพลง Daddy ด้วยค่ะ
ผมแจ็คแป๊บ ไม่เอา
ก็จะชอบน้องสไปก็เลยแบบไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่วันนั้น
แม่ก็เลยบอกว่าใจเย็นเดี๋ยวพี่สไปร์มา

ที่มาที่ไปที่แบบแม่เอ็ดว่าที่นาง
เย็นเออเพราะว่านางรอพี่สไปร์วันนั้นน่ะ
รอแล้วก็ร้องเพลงพี่สะพ้ายตลอดเลย
อนาคตจะเป็นนักร้องบ้างไหมคะแบบพี่สไปร์อะ
ก็ไม่รู้นะวันนั้นเดินไปคุยกับคุณนีโน่แล้ว
แบบโปรดิวเซอร์แล้วไปคุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราว

ไม่รู้ว่าวันหนึ่งโตขึ้นเขาจะชอบอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ยังบอกว่าเก๊กเหมือนพ่อด้วยนะ
เออวันนั้นนักข่าวไปถามนะคะ

อจะไปด้วยอะไรอย่างนั้น

ส่วนภาพรวมตัวของแก๊งนางฟ้าล่าสุดค่ะ

Pre-birthday ให้เพื่อนรักเจนี่
พอดีทุกคนว่างครบเลย
ชวนไปเที่ยวบ้านสวนของนานาคุณผู้ชมค่ะ

เห็นภูเขาแบบโอ้โหดีมากเลย

กลินค่ะก็ดีใจได้เจอน้องโนล่า

คือแบบสิบแปดสิบเก้าเขารวมตัวกันนะเนี่ย

เหมือนกับไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะจะนึกออกป่ะเหมือนก็แบบ

เราก็ดูแลตัวเองกันทุกคนแหละดูอ้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทุกคนก็น่าจะแบบต้องสู้ชีวิตกันหน่อยเรื่องนี้